วันนี้มาล้างรถมีโปรโมชั่นล้างปุ๊บตกปั๊บไม่รับตังค์ค่ะคุณผู้ชมอุ้ย สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะเห็นโปรโมชั่นดีแบบนี้ก็ต้องรีบขับรถบึ่งเข้าไปที่คาแคร์นะคะคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะจะล้างดีหรือไม่เนี่ยรอติดตามสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบข้อมูลจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกันเลย
บอกกันไว้วันนี้ว่าฝนตกชุ่มฉ่ำทั่วไทยอย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าคุณผู้ชมคะมันจะมีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนนะคะอยู่ด้วยกันสองลักษณะใหญ่ค่ะ
อย่างแรกนะคะคุณผู้ชมก็คือร่องฝนดูจากภาพถ่ายดาวเทียมนี้ไปแล้วไปดูแผนที่อากาศกันบ้าง
ร่องฝนก็คือบริเวณความกดอากาศต่ำตัว แอล ค่ะมันติดติดติดกันต่อเนื่องเป็นแนวยาวแบบนี้เรียกว่ามันเป็นแนวร่องฝน
และแน่นอนค่ะเส้นสีน้ำเงินนี้จะบ่งบอกว่าบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีฝนตกลงมาประกอบกับว่ามีทิศทางลมนะคะ
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดมาปะทะจะเห็นลักษณะทิศทางของเส้นสีขาวเนี่ยหมุนวนเข้าไป
จุดดังกล่าวก็คือบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะคะจะมีฝนตกหนักก่อน
เริ่มต้นช่วงเช้าแปดโมงเช้าเนี่ยค่ะบริเวณบึงกาฬสกลนครนครพนมเริ่มตกแล้วก็จะไล่กระจายมาเรื่อยๆนะคะ
ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลางนะคะรวมไปถึงภาคใต้ด้วยเรียกว่าตกกระจายกันไปหมดเลยนะคะ
พื้นที่ตกหนักบางพื้นที่ตกน้อยแต่ก็จะเป็นการตกที่ทำให้ชุ่มฉ่ำกันไปทั่วประเทศ
ขณะที่ตอนกลางของประเทศแถบจังหวัดพิศนุโลกอุทัยธานีอ่างทองสิงห์บุรีบริเวณนี้
อากาศร้อนหน่อยละกันคุณผู้ชม
สัญญาณความร้อนจะเริ่มขึ้นตั้งแต่สายแล้วก็จะตกช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ

ภาคเหนือภาคอีสานมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะคะ
กระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาคส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ
ถ้าเทียบสัดส่วนแล้วอาจจะตกบางแต่ก็ถือว่าได้รับความชุ่มฉ่ำกันไปเช่นกัน
ส่วนทางด้านภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยวันนี้
มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าฝั่งอันดามันจะมีฝนตกมากหน่อยแล้วก็เน้นแถบจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามโมงนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เตรียมพร้อมสำหรับใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหน

ดิฉันไม่แนะนำนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้จะต้องเปลืองเงินไปล้างอีก
แต่สำหรับดิฉันแล้วนั้นวันนี้เจอโปรโมชั่นที่เขาท้าทายมาว่า
ถ้าล้างปุ๊บตกปั๊บไม่รับตังค์
จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปล้างรถสิคะคุณผู้ชม